เจ็ด สิงหาลงประชามตินะ คะ ใช่ ค่ะ

แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีการไปโชว์การโยนหีบ

ใช่ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยาก ร กก ตค่ะ ใช่ค่ะ
ก็พยายามจะโชว์หีบที่เอาไว้เก็บบัตรลงคะแนนเนี่ย

ร่าง รัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นพลาสติกแบบแข็งแรงรง

คือเรามีวิวัฒนาการจากกล่องเหล็กเป็นกล่องกระดาษ

เป็นบางหน่วยเท่านั้นก็เป็นการนำร่อง

โยนแล้วโยนอีกโยนแล้วโยนอีก

นี่ค่ะ ตอนแรกโยน สามสี่ รอบ

นี่อ้าวปึ้งคือ

ถึงกับลั่นกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ก็ถูกบันทึกเอาไว้อย่างกว้างขวางนะคะ

ไปใส่เพลงไปทำเป็นแรปไป

แต่ชาวเน็ตเขาก็แม่ช่างทำ
จริง ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นมีสีสันมาฝากกันว่า
ชาวเน็ตเขาไปตัดต่อใส่เพลงอย่างไรบ้าง

จังหวะ ใช่อะค่ะคือ เฮ้ยชอบ มาก
ด้วยเพลงด้วยท่าด้วยจังหวะ
ช่างทำจริง ๆ คนไทยเก่งมากเลยนะคะ
อาจารย์สมชายอย่าโกรธกันนะ
แบบอาจารย์เป็นที่สนใจจริง

ก็คือทนทานกว่า

อาจารย์สมชัยก็มีการแถลงที่กรกต.

แถลงที่กกตเกี่ยวกับเรื่องของการนับคะแนนเวลาไปออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
คือก็อธิบายว่าจะนับคะแนนเป็นทางการเมื่อไหร่ยังไง
แต่ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าอาจารย์ถามตรง
โยนหีบแล้วหีบแตกเนี่ยอาจารย์หน้าแตกไหม
อาจารย์ก็บอกว่าตอนโยนแล้วหีบแตกรู้สึกเลยว่าหน้าแตก

ทำให้คนรู้แล้วก็ตื่นตัวกับการไปออกเสียงประชามติก็เป็นสิ่งดี
แต่รู้สึกผิดว่าของแบบนี้ไม่ควรนำมาทดลองด้วยการโยน
เพราะตอนใช้งานจริงคงไม่มีใครโยนนึกออกไหม
แล้วก็ถามไปยังวิศวกรด้วยได้รับคำแนะนำว่า
ทดสอบไม่ควรทำโดยไม่มีฝาปิด
เพราะฝาจะช่วยรับน้ำหนักของปากหีบทำให้หีบไม่แตก

อาจารย์ก็พูดตอนท้ายว่าหีบแตกอาจจะเป็นเรื่องศัยศาสตร์
แสดงว่าคนจะมาใช้สิทธิ์มากจนหีบแตก

นี่ไงก็มีการทำภาพออกมาเป็นกราฟิกแบบนี้ด้วย
ใช่ เมื่อวานนี้ก็เล่าให้ฟังไป อันนี้ก็

คือชอบที่เป็นภาพหน้าอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ลงเองแบบ เต็มที่ หน้าแตก
แบบนี้ดีนะคะ ก็ก็ถือว่าอืม

ก็จริงเวลาขนาดนั้นก็คงไม่มีใครไปโยนหีบขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าพอพูดถึงเรื่องมีฝาแล้วก็พอคิดตามหลัก

พอรับแรงกระแทกมันก็จะยุบเข้ามันก็แตก
นะคะ มีสุดท้ายแล้วกันเป็นคลิป อีกไฮไลท์ อันนี้เป็น ฮะ เฮ้ย
หู

ก่อนที่จะร่วงลงมาต่อหน้าพระสงฆ์แบบเนียนนะคะ
แปลว่าถ้าโยนสูงถ้าออกถึงออกนอกโลก

คือมันจะมีเพจหนึ่งดังใช่ไหมคะ

ใครก็ทำเรื่องสร้างสรรค์สร้างสรรค์ได้นะคะก็ทางนี้ อาจารย์สมชัยน่าจะไม่โกรธจากคลิปเมื่อสักครู่ที่แบบว่าชาวโซเชียลเขาทำกันทำให้รู้สึกว่าท่าสะดุ้งตกใจของอาจารย์สมชัยเหมือนท่าเต้นไมเคิลแจ็คสัน เออ จริง แล้วคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์ ตึก ตึกตึก
ชานายกรัฐมนตรีท่านนายกถึงกับกลั้นหัวเราะ

เดี๋ยวมีภาพท่านนายกถึงขั้นต้องกลั้นขำเอาไว้

เป็นสีสันค่ะเอามาฝากกันเรื่องราวบนโลกโซเชียลอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้
ก็นำมาฝากกันทุกเช้าติดตามได้กับเฟื่องแบบนี้นะคะ